มาที่นครปฐมที่นี่ที่เด่นดังเจ้าเดิมนะคะ

สาธุชนเนี่ยค่ะเขามาที่วัดแห่งนี้ก็มาทำบุญเนื่องในวันพระนี่แหละนะ
นำเทียนพรรษาแล้วก็ชุดสังขทาน
แต่ว่าถ้ามาถึงที่นี่แล้วไม่มาพบปะทักทายตะทองนิ้วรายหน่อย
ถ้าเกิดจะถือว่ามาไม่ถึงที่
พอมาถึงกราบไหว้ขอพรปุ๊บก็ต้องเสี่ยงโชค

และแน่นอนล่ะค่ะวันนี้มีสาธุชนที่เขาเริ่มใส่สัทธาในตาทองนิ้วรายเนี่ย
เคยมาได้โชคมาแล้ว
ก็มากราบไหว้ขอพรเอาของมาถวายมาขอบคุณตาทองกันไป
ตาทองนี้เมื่อยคอแย่เลยนะ

ก็เลยมีบางคนเนี่ยเพิ่งจะมาครั้งแรกนะคะ

ได้มาเห็นหุ่นปั้นตัวจริงแล้วเนี่ยโอ้โหขนลุกอะ
รับเลยว่าเหมือนกับคนจริงที่ยังมีชีวิตอยู่
เห็นใบหน้าใกล้แล้วดูยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคนใจดี
อะก็ยกมือไหว้ขอพรกันไปนะ
จากนั้นแล้วก็ไปต่อที่
บรรดาสาธุชนและนักเสี่ยงโชคเขาก็มารุมล้อมดู
เห็นไหมคล้ายกับก้อนเมฆในดาวเทียมที่คุณบอกไหมคุณชนะ
อันนี้จะกระจายกระจายหน่อยเมฆฝนจะกระจายนะ

โชคจะทั่วถึงทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
เอาเป็นว่าแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาแล้วแต่จังหวะและโอกาสแล้วกัน
แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเสี่ยงโชค
ที่วัดสว่างอารมณ์เขามีอีกหลายจุดเลย

เมื่อกี้ดิฉันเหมือนอยู่ในห่วงอวกาศเหมือนกัน ใช่ไหม